อีกเรื่องหนึ่งผู้เป็นแม่ร้องทุกข์เข้ามาในรายการของเรา
บอกว่าลูกสาวของเธอซึ่งตั้งคันแล้วก็กำลังจะคลอดลูก
ไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ

ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่าตัดทำคลอด
ลูกสาวเธอขาดอากาศหายใจไปห้านาที
จนทำให้ลูกสาวเธอต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทา
โอ้โหคุณแบบนี้แล้วลูกในท้อง
ลูกในท้องทารกปลอดภัย
ทารกออกมาจากคันของเธอได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่าตัวผู้เป็นแม่ที่ตั้งคัน
ปรากฏว่าถึงขณะนี้ก็เป็นเจ้าหญิงนิทา

ทางญาติของผู้หญิงคนนี้นะฮะอยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือนะครับ
เรื่องนี้นะครับนายสมเกียจโสพลอุดมศิลป์สมาชิกเทศบาลตำบลด่านสำโรงเหนือ

ไปดูกันเลยนะฮะที่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรประการ
เนื่องจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่านางสาววราพรธีรบุตรอายุ ยี่สิบสี่ ปี

จากการผ่าตัดทำคลอดลูกที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านถนนปู่เจ้าสมิงพราย
และเกิดการผิดพลาดระหว่างการทำคลอดผ่าตัดนะครับ
เป็นเหตุให้ขาดอากาศหายใจจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทา
โดยนางมณีรุ่งนุ่มเจริญผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังถึงเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีที่แล้ว
วันนั้นลูกสาวเจ็บท้องใกล้คลอดแล้วก็มีน้ำคร่ำไหลออกมาตลอด
จึงพาลูกสาวไปโรงพยาบาล
แต่หมอกลับฉีดยายับยั้งการคลอดโดยอ้างว่าเด็กยังไม่ครบกำหนดคลอด

จากนั้น สาม วัน หมอก็พาลูกสาวเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งนะครับ
ซึ่งตอนนั้นลูกสาวยังรู้สึกตัวดีทุกอย่าง
แต่หลังจากที่ออกมาจากห้องผ่าคลอดแล้ว
ลูกสาวกลับหมดสติไปแล้วก็ไม่ตอบสนองใดเลยนะครับ
เธอจึงไปถามหมอหมอตอบเพียงว่าน้ำคร่ำตีเข้ากระแสเลือด
ขาดอากาศหายใจไปประมาณห้านาที
หลังจากนั้นเธอจึงตัดสินใจพาลูกสาวกลับมาบำบัดเองที่บ้านนะครับ
ตอนนี้ลูกสาวรู้สึกตัวมากยิ่งขึ้นแล้ว

จึงอยากจะขอความเมตตาจากแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ

ว่าพอจะมีหนทางที่จะรักษาให้หายกลับมาเป็นปกติได้หรือไม่ครับ
นั่นแหละครับเป็นน้ำตาของผู้เป็นแม่
ซึ่งดูแลลูกสาวที่เป็นเจ้าหญิงนิทา
พยายามทำให้เธอฟื้นมาตลอดปีหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทีมข่าวรถปลดทุกข์พอเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
ก็รีบโทรศัพท์ไปสอบถามนายแพทย์พิพัฒน์พงศ์รัตนามาน
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านะคะ
คำตอบที่ได้รับก็คือกรณีของนางสาววราพร
คนไข้ยังไม่ครบกำหนดการคลอด
แพทย์จึงฉีดยายับยั้งการคลอดให้กับคนไข้นะคะ
แต่คนไข้ก็ยืนยันว่ามีอาการปวดท้องอยู่
ก็เลยนำตัวเข้าห้องผ่าตัดโดยการวางยาสลบ

ผู้ป่วยก็มีความดันต่ำหมดสติ
หยุดหายใจไปนานเกือบห้านาที
ทีมแพทย์ก็พยายามที่จะช่วยชีวิตโดยการปั๊มหัวใจ

แต่ว่าเกิดภาวะน้ำคร่ำอุดตันในกระแสเลือด

ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยป้องกันไม่ได้
กรณีแบบนี้เนี่ยคืออาจจะเกิดขึ้นหนึ่งใน แปดพัน ของการคลอด
ส่วนใหญ่แม่จะไม่รอดชีวิต
หรือถ้ารอดก็จะอาจจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทางโรงพยาบาลก็ยืนยันบอกว่า

เพราะว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ยืนยันอีกครั้งว่าเกิดจากเหตุสุดวิสัย
ไม่ได้เกิดจากความบกพร่องในการรักษาของทีมแพทย์อย่างแน่นอน

สาธารณสุขจังหวัดกำลังหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป
และแน่นอนรายการรถปลดทุกข์นะครับ
ก็จะรายงานความคืบหน้าของกรณีครอบครัวนี้

จะมีการช่วยเหลือดูแลครอบครัวเขาอย่างไรต่อไป
เพื่อเมื่อสักครู่เห็นน้ำตาแห่งความทุกข์แล้ว

ต้องค่ะโดยวันพรุ่งนี้ทีมงานจะลงไปพบครอบครัว
รวมถึงไปพบกับผอโรงพยาบาล